คุณผู้ชมคะวันก่อนดิฉันเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่เขาแชร์กัน
เกี่ยวกับเรื่องตู้กับข้าวปันน้ำใจปันสุข

แล้วเขาก็มีการถามต้นคลิปว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มีการตั้งตู้กับข้าวในบ้านเราในเมืองไทยจะเป็นยังไง
ทีแรกคนก็แสดงความคิดเห็นบอกโอ๊ยหมดไม่เหลือหรอกครับ
คือคนก็จะมาเอาของไปหมดนี่แหละ
แต่พอมันเกิดไอเดียแบบนี้จริงหลายพื้นที่เอาไปใช้นะคุณผู้ชม
เราได้เห็นอะไรที่มันเป็นรอยยิ้ม
เพราะว่าไม่ได้มีแค่ผู้รับอย่างเดียวยังมีผู้ให้ด้วย
คนก็ทยอยเอาพวกข้าวของจำเป็นมาใส่ไว้ในตู้
แล้วคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็มาหยิบไปแต่หยิบแบบพอดี
คือเขาแจ้งไว้ก่อนเลยแบบนี้หยิบไปแต่พอดี
แต่ถ้าท่านมีเอามาใส่ตู้ไว้แบ่งปัน
ใช่ค่ะ นี่แหละก็มันเป็นข่าวที่เราอ่านแล้วเราก็มีความสุขนะ
ได้เห็นน้ำใจของคนไทยแบบนี้พาไปดูกันหน่อยมีหลายจังหวัดเลยค่ะ
ที่ชนบุรีกันก่อนเนี่ยนะคะในเขตเทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เขามีการตั้งตู้ปันน้ำใจแล้วก็มีประชาชนก็เอาอาหารมาใส่ในตู้
บางคนก็เอาข่าวสารเอาไข่ไก่เอาปลากระป๋องเอานมน้ำดื่มขนม
ไปจนถึงผ้าอ้อมสำเร็จรูปอะค่ะคุณผู้ชม
อะไรที่มันเก็บไว้ใช้ได้หลายวันแล้วก็เป็นสิ่งของจำเป็น
ซึ่งมันก็มีทั้งคนให้แล้วก็มีทั้งคนรับ
ผู้ให้เขาก็บอกรู้สึกดีใจนะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ในสถานการณ์ที่มันวิกฤตแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับไปดูที่ตลาดเทศบาลเมืองแพร่นะครับ
ก็มีการตั้งตู้ปันสุขคนแพร่ไม่ทิ้งกันนะครับ
เป็นเต็นต์แบบนี้เลยด้วยโดยการนำอาหารยารักษาโรคน้ำ
เปรยแอลกอฮอล์มาใส่ไว้ในตู้นะครับ
ให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนจากโควิดสิบเก้า
หยิบเอาสิ่งของต่างไปกินไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับ
อกจากนี้ยังมีจิตอาสามาช่วยกันแพ็คของ
เพื่อเตรียมนำมาใส่ในตู้ให้ชาวบ้านได้มาหยิบเอาไปใช้
ก็มีชาวบ้านที่ทราบข่าวก็เดินทางมาหยิบของแจกไป
อกจากนั้นยังมีคนใจดีใจบุญที่นำสิ่งของ
เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ปลากระป๋องเนี่ย
มาร่วมเอามาใส่ตู้ไว้เป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับ
จากแพร่แล้วพาไปดูที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยค่ะก็มีคนใจบุญแหละ
เขาทำเป็นตู้แบ่งปันซึ่งนางสุดาจันทร์วัชรกิติ
อายุห้าสิบเก้าปีก็บอกว่าตัวป้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะ
ป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายซึ่งก็มีภาวะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ป้าก็ไม่สามารถที่จะเอาสิ่งของไปบริจาคที่ภายนอกได้
แต่ป้าก็อยากให้คนอื่นอยากแบ่งปันเลยมีการทำตู้แบ่งปันแบบนี้มาตั้งไว้ที่หน้าบ้าน
ให้ใครก็ตามที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า เนี่ยมาหยิบเสบียงเหล่านี้ไปกินได้
ในตู้ก็จะมีทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมนมน้ำดื่มปลากระป๋องไข่ไก่
มีหน้ากากอนามัยด้วยนะคะรวมถึงคุณป้าแกยังเอาเจลล้างมือเนี่ยมาใส่ไว้ให้ด้วย
คือเอามาตั้งไว้ข้างตู้ก่อนจะหยิบของต่างกดเจลล้างมือหน่อย
แล้วก็หยิบข้าวของต่างไปได้แต่ขอนะหยิบไปแต่พอดี
เมื่อกี้ก็เห็นป้ายติดอยู่ที่หน้าตู้ด้วยใช่ไหมคะส่วนท่านไหนที่มีจิตเมตตา
อยากจะเอาของมาใส่เพิ่มในตู้ก็เอามาเติมได้เลยนี่แหละเป็นการช่วยเหลือกัน
ทีนี้มันมีประเด็นออกมาเหมือนกันในบางพื้นที่บางจังหวัดนะฮะ
เพราะว่าเฟซบุ๊กมีอะไรบอกด้วยอุบลราชธานีเนี่ย
เขาเอาเรื่องนี้มาบอกว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสไปเติมของใส่ตู้ที่หน้าร้าน
พอไปถึงเจอมอเตอร์ไซค์สองคัน

แล้วก็มีถุงพลาสติกใส่ไข่น่าจะ หนึ่งถึงสอง ถาด

ในตู้กลายเป็นเหลือน้ำเปล่าแค่ สี่ถึงห้า ขวดเอง

ถ้าท่านมีก็ใส่ตู้ไว้แบ่งปันนะครับ

เพื่อให้คนอื่นได้ร่วมที่จะมามีความสุข

ใช่ค่ะแต่ดิฉันเชื่อนะว่าคนที่มันฉวยโอกาสหยิบไปเยอะแบบนี้
คือมันมีสัดส่วนน้อยกว่าคนที่เขาหยิบไปแต่พอดี
แล้วก็คนที่อยากจะแบ่งปันนะ